วันนี้รวยองค์เทพสามตาจะมาดนใจ

เหมือนกับพี่เป๊กกี้และพี่ชมพู่ก่อนบ่ายของเรา
วันนี้จะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะกับช่วง
เทพสามตาละมาดลใจ องค์เทพสามตา

ก็ต้องจัดองค์เทพ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตาไปเลยสิคะ
เออเอาแบบถึงใจถึงความรวยที่แท้และแน่นอน
อ้าว รวยรวยรวยรวยรวยรวยรวยรวยรวยรวยรวยกันทั่วหน้ารวยรวย
รวยๆกันชนะ